มาดูความคืบหน้าเหตุการณ์ที่มีรถมอเตอร์ไซค์กับรถแท็กซี่

คนขับมอเตอร์ไซค์ก็ไปต่อยคนขับแท็กซี่

แล้วสุดท้ายล่าสุดยอมมอบตัวแล้วนะ

อ่าท่าทีเปลี่ยนไปไม่ขึงขังเหรอจ๊ะ
เกรี้ยวกราดกลายเป็นนั่งนิ่งยกมือไหว้ขอโทษสงบสงบเลยครับ
ย้อนนิดนึงอันนี้เป็นคลิปที่เรานำเสนอไปแล้ว
คลิปชายขี่รถจักรยานยนต์หัวร้อนชักมีดจะแทงนายกิติพงศ์มากจงดี
เป็นโชเฟอร์แท็กซี่แล้วก็มีการต่อยเขา
เขาล้มหัวฟาดฟุตบาทแบบนั้นจนบาดเจ็บแล้วตัวคนขับรถมอเตอร์ไซค์ก็หลบหนีไป
นะฮะแล้วก็ไปทางแถวแถวพระประแดงนะครับ
แต่ว่าทางด้านของนายกิติพงศ์ที่โดนแทงนั้นตรงที่โดนแทงนั้นไม่ได้เป็นอะไรมาก
เพราะว่าในกระเป๋าเสื้อนั้นมีปึกของแบงค์ยี่สิบแบงค์ปึกใหญ่กันเอาไว้
ก็เลยรอดตายอย่างหุดหวิดแต่ว่าศีรษะนั้นก็แตกไปนะครับ
ทางด้านของโชเฟอร์แท็กซี่ก็เดินทางไปที่สอนอไปให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนสอนอสแหมดำ
เดินทางไปชี้จุดเกิดเหตุแล้วก็ไปพบรอยเลือดอยู่ที่ขอบฟุตบาทด้วย
เจ้าตัวบอกว่ารู้สึกเจ็บที่หัวอยู่นะคุณหมอเย็บไปให้สามเข็ม
โชคดีที่มีดของคู่กรณีนั้นไม่ทะลุถึงอกเพราะว่าไม่เช่นนั้นเนี่ยคงจะบาดเจ็บมากกว่านี้
เพราะว่าเขาใส่แบงค์ปึกใหญ่เอาไว้ที่กระเป๋าหน้าอกนะครับ
วันที่เกิดเหตุเนี่ยเขาขับแท็กซี่มาตามถนนตรงนี้เป็นทางโค้งเป็นทางค่อนข้างจะแคบ
ผู้ก่อเหตุคือรถจักรยานยนต์เนี่ยเบียดเข้ามาแล้วก็บีดแร่เตือนไปหนึ่งครั้งสั้น
คาดว่าเขาคงไม่พอใจที่บีบแตร่เตือนไปเขาจอดรถหยิบมีดขึ้นมา
ก่อนจะขี่ตามมาปาดหน้าและเคาะกระจกให้หยุดรถก็เลยเปิดกระจกพยายามพูดคุย
แต่ผู้ก่อเหตุกลับใช้มีดแทงเข้าไปที่บริเวณหน้าอกซ้าย
ส่วนผู้ก่อเหตุนั้นก็ยังคงวนเวียนสักพักหนึ่งแล้วก็ขี่รถหลบหนีไป
ยังเขาเดินวนเวียนป้วนเปี้ยนอยู่เหมือนกับว่าเขาจะคุยให้ประชาชนแถวนั้นฟัง
ว่าเขาเป็นฝ่ายถูกบีบแต่ไล่แล้วก็ถูกชนเขาเป็นฝ่ายถูกผมไม่ผิดตอนที่ผมลุกขึ้นฟื้นจากพื้นมาแล้วผมก็จับหน้าอก
ผมก็ดูว่ามีเลือดหรือเปล่าแต่มีแต่พ่อหัวอย่างเดียวผมก็โล่งหัวไม่เป็นไรผมก็นั่งงงนะตอนนั้นงง
อันนี้เป็นเหตุการณ์ก่อนหน้านี้หลังจากที่มันเกิดเหตุทั้งหมดทั้งมวลแต่ตอนสองทุ่มที่ผ่านมาเมื่อคืนเนี่ยมาแล้วครับนี่เลยฮะนั่งหน้าจออยู่แบบนี้คือนายสิทธิชัยอุไรอายุยี่สิบเจ็ดปีเป็นคนที่อยู่ในคลิปเป็นคนขับรถมอเตอร์ไซค์ที่ไปแทงโชเฟอร์แท็กซี่มอบตัว ยอมรับกับสิ่งที่ทำพร้อมกับยกมือไหว้ขอโทษ
นายกิติพงศ์ต่อหน้าตำรวจคือในคลิป
เนี่ยคุณผู้ชมเหมือนเป็นคนละคนกับคนหัวร้อนที่ไปแทงเขาตอนนั้นเลยเอาไปฟังเสียงเขาหน่อยนะฮะ ให้อภัยผมด้วยครับ แล้วจะ ยกไหว้ขอโทษเขา
พี่ผมก็ขอโทษในสิ่งที่เกิดครับที่ทำรุนแรงไปหรืออะไรครับผมก็ยอมรับผิดชอบในสิ่งที่ผมทำผิดครับ
อืมตำรวจก็นำตัวนายสิทธิชัยเข้าห้องขังนะฮะแล้วก็ชดใช้การกระทำด้วยอารมณ์ชั่ววูบของเขาไปสามข้อหาด้วยกันคือหนึ่ง
ทำร้ายร่างกายผู้อื่นให้ได้รับบาดเจ็บพกพาอาวุธมีดแล้วก็ขับขี่รถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัย
ส่วนโชเฟอร์แท็กซี่ก็บอกว่าเคราะห์ดีครับที่เขามีเงินหกร้อยสี่สิบบาทเป็นแบงค์ยี่สิบทั้งหมด
แล้วแว่นตาที่เก็บไว้ในกระเป๋าเสื้อมันเลยกลายเป็นเกราะกำบังทำให้คมมีดนั้นไม่ทะลุถึงหน้าอกเขา
ได้แค่หัวแตกไม่งั้นคงอาจจะถึงตายก็ได้นะต่อจากนี้ไปจะเลิกบีบแตรชั่วชีวิตเลย
ว่าอย่างนั้นเลยนะจะไม่บีดแตร่ใส่ใครช่วยชีวิตเพราะไม่ใช่ครั้งแรกที่มีเรื่องเพราะเสียงแตร
ก่อนหน้านั้นเกือบถูกวัยรุ่นทำร้ายมาแล้วครั้งหนึ่งเพราะแค่บีบแตร่เตือนเหมือนกันนะฮะ
โอ้โหกลายเป็นเรื่องแบบนี้ไปแล้วนะบีบแตรไม่ได้กลายเป็นการหาเรื่องกัน
คือจริงๆแล้วการ บีบแตรแตรเนี่ยเขาคิดค้น มาเพื่อให้ระวังภัยเตือนภัยบีบ ได้ แต่ว่าคือเรารู้แหละว่าเจตนาการบีบของเราเนี่ยบีบเตือน บีบระวังหรือบีบด่า นะฮะ ค่ะ เตือน อะ อืม
มันแป้นอย่างเงี้มันคือด่าไง แป้นแป้นแป้นแป้นอันนี้มันมีเจตนาอยู่ในนั้นมีการสื่อสารหรือบีบแป้นยาวๆเนี่ย
แตนเตือนนิดนึง นะครับ เออนิดนึงนะ